เกิดขึ้นกับวัยรุ่นวัย สิบแปด ปี

หนีออกมาจากบ้านแล้วก็ไปเช่าโรงแรม
แต่ตอนที่ไปนอนพักที่โรงแรมเนี่ย
มีผู้ชายเข้ามาจะปลุกปล้ำเธอ

ค่ะมาคนเดียวแล้วห้องนี้มันไม่มีกรอนล็อก
ท้ายที่สุดแล้วเธอรอดมาได้เพราะอะไร

เห็นมันนอนอยู่ข้างๆหนู หนูก็เลยตกใจแล้วมันก็พยายามที่จะเอามือมาบีบแล้วก็เอาล้วงเข้าไปในกางเกงหนู แต่ยัง

อยู่ที่ตำบลบ้านสวนที่ชนบุรี
แล้วน้องก็เล่าให้ฟังว่าทะเลาะกับแม่
ก็เลยหนีออกจากบ้านมาเปิดห้องนอนที่โรงแรมนี้
แต่ว่าห้องพักมันไม่มีกรอนล็อกประตูค่ะ
เธอก็ยังยอมเข้าพักนะด้วยอารมณ์ที่น้อยใจแม่

แล้วเนี่ยมานอนระหว่างนอนค่ะ

แต่เธอก็พยายามแหละที่จะทำใจดีสู้เสือ
ออกอุบายว่ายังไม่มีอารมณ์ตอนนี้เดี๋ยวขอไปแปลงฟันก่อน
แต่ทีนี้พอคนร้ายเชื่อเนี่ยเธอรีบโทรศัพท์บอกเพื่อนเลย
ให้แจ้งตำรวจหน่อยแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือ
จากทางด้านตำรวจภูทรเมืองชนบุรีมาช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
อยากเห็นหน้าคนที่ก่อเหตุ
คนที่ก่อเหตุนั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ยค่ะ
นายสหัสทพงศ์เอมเปียอายุ ยี่สิบสาม ปี
รับเลยนะว่าก็ประตูไม่ได้ล็อกอะ
พอเปิดเข้าไปแล้วก็เห็นน้องนอนอยู่
เกิดอารมณ์ทางเพศเลยลงมือก่อเหตุค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาอาณาจารย์ผู้อื่น
และควบคุมตัวผู้ต้องหาคนนี้เอาไว้ที่โรงพัก
แล้วก็ส่งผู้เสียหายน้องวัยสิบแปดปี
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลชนบุรี
รอผลการตรวจร่างกายอย่างละเอียดก่อน
ถ้าเกิดว่าพบว่ามีการกระทำชำราวมีการข่มขืน
เดี๋ยวแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ